จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้มีประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านสี่แสนคน
เป็นชาย ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนคน เป็นหญิง ยี่สิบหกล้านหกแสนคน
เลือกตั้งครั้งนี้กรกตตั้งเป้าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งไว้ที่ แปดสิบ
นั่นหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนคน
ถ้ามาใช้สิทธิ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึง สี่สิบเอ็ด ล้านคน
ซึ่งเลือกตั้งเมื่อ แปด ปีที่แล้ว คือเลือกตั้งปี สองพันห้า

หากถามว่าวัยไหนช่วงอายุใดเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด
ต้องตอบว่าวัยทำงาน
กลุ่มแรกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี
หลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้า
มีจำนวน เจ็ดล้านสามแสนคน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสี่สิบห้า ปี
มีจำนวน สิบเก้าล้านหกแสนคน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งช่วงอายุ สี่สิบหกถึงหกสิบ ปี
มี สิบสี่ล้านสี่แสนคน
และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป

จากภาพรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนคน

กลุ่มวัยทำงานวัยกลางคนมีอายุช่วง ยี่สิบหกถึงสี่สิบห้า ปี
ถือเป็นกลุ่มวัยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด
คือ สิบเก้าล้านหกแสนคน
และคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่ตื่นตัวทางการเมือง
และตื่นตัวในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่สุด
และถ้าคนวัยนี้เทใจให้พักใด
เป็นเสียงที่ชี้ขาดการเลือกตั้งได้